เรื่องผัวเมียหึงหวงกันนะคะ

โดยที่ผัวเก่าหึงอดีตเมีย
หลบอยู่เอามีดจ้วงแทง
เหตุการณ์นี้มีคนตายหนึ่งเจ็บหนึ่งนะคะ
แล้วก็ล่าสุดตำรวจสามารถจับตัว
ผัวเก่าที่เป็นมือมีดได้แล้วนะคะ
โดยตำรวจสพพระพรมก็ได้จับกลุ่มนายอัศดาวุฒิศรีอุทัยอายุ ยี่สิบ ปี
คนนี้เป็นสามีเก่านะ
ซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังจากที่เมื่อคืนวันลอยกระทงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะได้ก่อเหตุ
คือเอามีดไปแทงนางสาวสายฝนมณีโสดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

และอดีตภรรยานะคุณผู้ชมกำลังตั้งท้องสี่เดือน
คือท้ายที่สุดแล้วเสียชีวิตนะคะ
บริเวณที่หน้าบ้านพักที่ตำบลท้ายสำเภาอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไม่ใช่แค่แทงแค่อดีตภรรยาเท่านั้นนะ
สามีใหม่ก็โดนด้วยก็คือนายกิติพงศ์บุญประกอบอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ
สามีใหม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
จากการสอบสวนก็ทราบว่านางสาวสายฝนเนี่ยเพิ่งเลิกกับนายอัศดาวุฒิที่เป็นมือมีด
แล้วนางสาวสายฝนก็ท้องกับนายอัศดาวุฒิเนี่ยสี่เดือน
แต่ไปอยู่กินกับสามีใหม่ก็คือนายกิติพงศ์

แล้วก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะคะทางด้านสามีเก่าเนี่ยก็ทราบว่าอดีตภรรยาเนี่ยไปจูจีไปลอยกระทงกับสามีใหม่
ทีนี้ก็เลยยังแบบยังหึงหวง
แล้วก็แขนเลยมาดักซุ่มแอบรออยู่ในมุมมืด
พออดีตภรรยากับสามีใหม่กลับมาบ้านเนี่ยก็ใช้อาวุธมีดเข้าไปจ้วงแทง
จนอดีตภรรยาเสียชีวิต แล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ยก็อ้างว่าบันดาลโทสะนะคะ ที่เห็นอดีตภรรยาเนี่ยอยู่กับชายอื่น
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถจับกลุ่มตัวแล้วก็หลังจากนี้ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ